คุณรู้จักไหมลักษณะรูปปั้นท่าทางแบบนี้เขาเรียกตัวอะไร
บอกเลยว่าหาดูที่ไหนไม่ได้ง่ายนะคะ
เพราะฉะนั้นตามไปดูกันดีกว่าว่านี่คืออะไร
เมื่อเทวบุตรนี้ลงมาสู่เมืองมนุษย์ ก็ย่อมต้องเนรมิตกาย
เป็นร่างตัวมอมเช่นเดียวกับการจำแลงร่างของเหล่านาค
เมื่อมาสู่เมืองมนุษย์เมื่อเห็นว่าเหล่ามนุษย์ต่างร่าเริงเบิกบาน
มีความสุขกับฝนที่บันดาลให้
ด้วยกิเลสอัตตาเพียงชั่วแวบนั้นเอง
ถึงกับทำให้เทวฤทธิ์ของตนเสื่อมลง
คงสภาพการเป็นตัวมอมไม่อาจกลับคืนสู่ร่างเทพบุตร
และไม่อาจกลับสู่สวรรค์ได้
ด้วยเหตุนี้หม่อมจึงต้องอยู่เฝ้าหน้าโบสถ์วัดวาอารามสืบมา
นี่เป็นเรื่องเป็นราวนะ
อธิบายเล่าให้เราฟังว่าที่เราเห็นอยู่นี้เขาเรียกว่าตัวมอมค่ะ
มอมเป็นสัตว์หิมพานชนิดหนึ่งค่ะ

มักจะปรากฏอยู่ที่วัดต่างที่ทางล้านนาค่ะ
ทางฝั่งล้านนาทางเหนือ เออ
ลักษณะคุณดูซิมันเป็นการผสมผสานระหว่างสัตว์หลายชนิดอย่างเช่น
สุนัขแมวตุ๊กแก่กิ้งก่าลิงและเสือ
ดูสิผสมผสานกันไปออกมากลายเป็นตัวมอม
ว่ากันว่าตัวมอมตามตำนานของภาคเหนือนี่นะ
มันเป็นสัตว์ภาษณะของเทพเจ้าแห่งเมฆและฝน
แล้วก็ยังเป็นผู้สื่อสารระหว่างมนุษย์กับเทวดาด้วย
ยังไงก็อย่างเช่นปีไหนที่เกิดภาวะฝนแรง
ชาวบ้านเนี่ยก็จะนำตัวมอมนี่นะขึ้นเสลียง
แล้วก็จัดขบวนแห่ไปรอบหมู่บ้าน

แบบนั้นเลยเพราะว่าจะมีการสาดน้ำใส่ตัวมอม
ให้ตัวมอมเนี่ยชุ่มตลอดเวลาด้วย

มันสะอาดไปหมดมันล้างไม่มอมแมม
น้องใบตองมันชื่อตัวมอมมันเกี่ยวอะไรกับมอมแมม
เออมันแค่เป็นมอมที่เปียกและสะอาดด้วย
เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อของชาวเหนือนำมาฝาก

อ้าวนึกว่าไปถ่ายตอนฝนตกไว้ดูอยู่ตั้งนาน
ไม่มีคำไหนจะพูดกับคุณชนะเลย

ใช่มือใหม่ติ๊กต๊อกก็จะงง